คุณผู้ชมต่อกันที่ชนบุรีนี่แหละเรื่องของการขับรถขับรานะคะ
หลายครั้งหลายคนเชื่อว่าเคยเจอเหตุการณ์นี้ของตกบ้าง

อีกมือข้างหนึ่งก้มลงไปเก็บ บาร์เทนเดอร์หนุ่มคนนี้ก็เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของตกก้มหยิบขวดน้ำจะเอามาดื่ม
สิ่งที่เกิดขึ้นรถพุ่งชนสาลาพักผู้โดยสารจนพังถล่มแบบนี้ค่ะ
แล้วรถก็พุ่งตกคลองด้วย
แสดงว่าตอนก้มเก็บเนี่ยเอาสายตาผละจากข้างหน้าเลยใช่ไหม
ใช่แล้วคือมือมันก็ตามตัวไปไงคะ
เพราะดีนะไม่มีใครบาดเจ็บโชคดีมาก ครับ
ตำรวจสายตรวจตู้ยามดาราโรงพักหนองขามในอำเภอศรีราชาก็ต้องรีบมาตรวจสอบ
เดี๋ยวคุณดูสภาพสิรถจมอยู่อย่างนี้เลยอะ
สาราพักผู้โดยสารริมทางเนี่ยมันพังถล่มลงมาเลย
แล้วรถเก่งก็ตกอยู่ในคลองข้างทางหน้ารถในพังยับเยิน
มีนายกริจทรัพย์พิพัฒนาวัย ยี่สิบเก้า ปี แสดงตัวเป็นคนขับค่ะ
ตัวเองก็ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็โชคดีด้วยว่าณตอนที่เกิดเหตุ
ไม่มีใครมานั่งรอหรือว่านั่งพักอยู่ในสารานั้น
ถามนายกริจซิว่าไปทำอีท่าไหนมันถึงเละเทะขนาดนี้
เขาบอกเขาเป็นบาร์เทนเดอร์สนามกอล์ฟชื่อดังแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชา
เลิกงานแล้วก็ขับรถออกจากสนามกอล์ฟจะกลับบ้านที่ไร่กล้วย
พอมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางตรงลงเนินค่ะหิวน้ำอยากดื่มน้ำ
เอื้อมมือไปหยิบขวดน้ำอีกมือข้างนึงก็จับพวงมาลัยรถเอาไว้
แต่เคืองตาขึ้นมาพอดีเดี๋ยวก่อนนะ มือนึงจับพวงมาลัยอีกมือ
มือขวาจะพวงมาลัย มือซ้ายเอื้อมไปหยิบน้ำ
เครื่องตาพอดีเลยถอดแว่นสายตาออกเอามือไหนถอดอะ เอามือขวาสิ
มือที่จับพวงมาลัยนะ ถอดแว่นสายตาออก
แล้วก็กระดกขวดน้ำดื่มโอ้โหจังหวะนี้ไม่มีอะไรอยู่ที่พวงมา
ไม่มีมือไหนจับพวงมาลัยแล้วนะ มันก็เลยพุ่งชนสาราพักผู้โดยสารจนพังเนี่ยค่ะ
แล้วรถก็พุ่งตกคลอง
คือต้องบอกว่าโชคดีของเขามากที่ตัวเขาไม่เป็นอะไร
และไม่มีคนอยู่ในสาราถ้ามีคนอยู่ในสาราไม่อยากจะคิดภาพเลย
ตำรวจก็ควบคุมตัวเขาเอาไว้นะคะสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
เพราะว่าทรัพย์สินของหลวงเนี่ยเสียหายจังเลยก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายล่ะค่ะ

เป็นไปได้ต้องแวบไฟจอดข้างทาง เออเพราะว่าคือเรื่องของสายตาการมองเห็นสำคัญมาก เคยเจอเหมือนกัน

ถอดแว่นกระดกน้ำดื่ม